ก็ถามว่ารักกันบ้างไหม
พี่พูดอะไรไปคนก็ด่าหมด
ที่พี่มาพูดแถลงข่าววันนี้
พี่รู้อยู่แล้วด่าเต็มเฟสแน่นอน
ชอบชอบที่สุด
มาขอโทษพี่กับลูกสิ
มาขอโทษพี่กับลูกที่ทำผิดสัญญา

พี่ไม่เสียใจแต่พี่เสียใจที่ลูกเสียใจ
บันเทิงไทยรัฐนะคะ เย็นวันนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิต และดิฉันใบตองรัชตะวันนะคะกับประเด็นร้อนมากเลยเปิดรายการมาโอ้โห ค่ะ ใช่แล้วกลายเป็นประเด็นดราม่า ชามใหม่ชามโตนะคะที่เกิดขึ้นระหว่างคุณเสกโลโซและอดีตภรรยาคุณการวิภากร หลังจาก อืม
ชื่อดังคุณเสกโลโซได้มีการโพสต์ภาพน้องลียองลูกชายคนล่าสุดผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวซึ่งเป็นลูกชายที่เกิดขึ้นกับแซนวิชประภาดาอดีตนักแสดงวิกหมอชิดคุณ
นี่แหละค่ะคือน้องลียองนะคะหน้าตาน่ารักน่าชังเชียวนะคะ
หลังจากที่มีการเปิดตัวน้องลียองทายาทคนล่าสุด

ฝากอดีตภรรยาคุณการวิพากรก็หวนคืนประเด็นดราม่า
ด้วยการงัดไลน์แฉอดีตสามีค่ะ
ที่เคยสัญญิงสัญญากันเอาไว้
ว่าจะมารับเธอกับลูกกลับไปอยู่ที่บ้านด้วยกัน
วันนี้ค่ะได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวแบบ
แคร์สังคมโซเชียลว่าจะวิภาควิจารณ์อย่างไรนะคะ

เสกต้องมาขอโทษเธอและลูกค่ะ
เขาจะมารับเราไปอยู่บ้าน
แล้วเขาก็ไม่รู้คือเราไม่รู้ความคิดเขาเขาจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอด
แล้วก็จะอยู่กันแบบคนละห้องอยู่แล้วในฐานะเพื่อน

ทำไมเขาถึงโพสต์เรื่องลูก
ทั้งทั้งที่เขาเป็นคนพูดเองว่า
จะปิดเป็นความลับสักระยะหนึ่งให้ลูกโตก่อน

แล้วก็ประเด็นสำคัญคือถ้าอยากจะเปิดเผย
ก็บอกกับน้องเสือน้องกวางลอนดอนไปตรงก่อนได้ไหม
ให้บอกลูกก่อนแล้วค่อยไปบอกคนค่อยไปโพสต์อะไรอย่างนี้
อันนั้นก็จะไม่เป็นปัญหาเลย
เรื่องที่เขาจะต้องจ่ายตามสารตกลงเอาไว้ประมาณตอนนี้สิบสามล้าน
ที่เขาจะต้องที่เขาไม่รับผิดชอบที่เขาแบบละเลยแล้วเขาบอกพี่พอพี่ทวงกับเขาในในไลน์หรือต่อหน้าอย่างเงี้ย
เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะผ่อนเล่นคอนเสิร์ตผ่อนให้นะ
หรือไม่เขาก็จะบอกว่ารอฉันมีเงินก่อนนะเดี๋ยวจะให้คืนทั้งต้นทั้งดอก
เงินไม่ใช่ประเด็นทำไมไม่นึกถึงจิตใจเด็ก
แค่นั้นมาขอโทษพี่กับลูกที่ทำผิดสัญญา

พี่ไม่เสียใจแต่พี่เสียใจที่ลูกเสียใจ
ไม่ได้ห่วงกล้างเลยเชิญไปไกลเลย
ทางด้านอดีตภรรยาพี่การวิพากรเนี่ย

ว่านอกจากจะไม่ส่งเสียเลี้ยงดูเธอ
และลูกทั้งสามคนที่เคยตกลงกันเอาไว้

ยังไลน์มาปรึกษาเธอถึงนิสัยใจคอของคุณเสกโลโซที่เปลี่ยนไปพร้อมกับงัดเอาหลักฐานใบแจ้งเกิดที่สาวแซนวิชส่งมาให้
ว่าชื่อเด็กเนี่ยก็ไม่ได้ตรงกับที่คุณพ่อร็อกเกอร์ได้โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียอีกด้วยเกิดอะไรขึ้นเอาไปดูกัน
เราไม่อยากจะแฉเขาเพราะว่าเขาก็เป็นพ่อของลูก
แต่ว่าคือเข้าใจเปล่าว่า เขาอะเล่นสงครามประสาทกับพี่ทำไม เขามโนคิดไปว่าพี่อะกับแซนอะจะมาจับตัวเขาไป
เสกก็มโนมากเลยว่า เด็กชายสุขพิมายแต่แซนวิชส่งใบนี้มาให้ว่าเขาไม่ได้ใช้ชื่อนั้นนามสกุลนั้นเขาใช้ชื่อนี้นามสกุลเขา
แซนวิชเลี้ยงลูกเองเสกก็ไม่สนใจ

และทันทีที่มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเสร็จปุ๊บ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราไม่รอช้าใบตอง

คุณพ่อเองก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยปกติเลยนะคะ
กับที่บ้านแล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณเสกโลโซเอง

อยากจะให้ร็อกเกอร์ชื่อดังออกมาเป็นคนชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นจะดีกว่า
แต่มาดูของฝากคุณเสกโลโซบ้างไหม
คุณเสกโลโซร็อกเกอร์เท้าหนักของเราเนี่ยนะคุณขอใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวทุกอย่างเลยทีเดียว
วันนี้ค่ะเลขาส่วนตัวของพี่เสกก็ยืนยันกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเลยว่า
วันที่สี่ตุลาคมนี้จะไม่มีการแถลงข่าวใดทั้งสิ้น
มีเพียงความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลก็คือภาพนี้แหละคุณผู้ชม
เป็นช่วงเวลาที่อดีตภรรยาของเขาคุณการวิพากรแถลงข่าวอยู่
พี่เสกก็โพสต์รูปนี้นะคะพร้อมกับแคปชั่นบอกว่า
ส่วนคุณพ่อของน้องลียองเนี่ยนะคะก็ยังเป็นคนบ้านนอกคนเดิม
กินลาบก้อยข้างทางสบายไพสิว่าจังใดก็สร้าง
ซึ่งนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นการตอบกลับอดีตภรรยาแบบอ้อมหรือไม่นะคะ
ตามมาด้วยรูปเซตใหม่ก็คือช่วงที่สาวแซนวิชเนี่ย
จะให้กำเนิดทายาทนะคะแล้วก็มีคุณเสกอยู่เคียงข้างอยู่ในโรงพยาบาลเห็นไหมล่ะ
เออเอาสิ ก็ปกติเนี่ยคุณเสกเขาก็จะไม่ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวแบบนี้นะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าภาพที่ลงไปเนี่ยเป็นการบอกกับคุณการหรือว่าบอกกับสังคม
ว่าเขาสบายมากไม่ได้แคร์อะไรเลย ชิลมาก
ถ้าดูจากภาพนี่คือดูชิลมากเลย แล้วก็ไม่แถลงข่าว ไม่ชี้แจงใดๆ
ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลน่าจะง่ายกว่านะคุณนะ ใช่ค่ะ